ตามให้ต่อค่ะเรื่องของนักโทษหนีออกมาจากเรือนจำที่สุพรรณบุรีนะคะ
ห้าคนครับจับได้ทันทีเลยเนี่ยสามอืมแล้วก็ตามต่ออีกสอง
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากู้ภัยนะที่มาช่วยตามหานักโทษเนี่ย
ถึงขั้นบอกเลยว่าโอ้โหไม่เคยช่วยตามหานักโทษแหกคุกเยอะขนาดนี้เลยนะ
ห้าคนเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของความปลอดภัยของเรือนจำเนี่ย
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่กำลังเดินหนีกันอยู่เนี่ยค่ะครับ
สามสิบกรกฎาคมค่ะช่วงประมาณห้าทุ่มค่ะ

หนีกันออกมาจากเรือนจำสุพรรณบุรีห้าคน

ถนนเส้นเลี่ยงเมืองคันทศ
ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
จับได้ก่อนเลยอะสาม

นายปริญญามูลสิงอายุ

นายจิรโชธฉิมเพชรอายุ๑๙

คุณผู้ชมคะยังมีโซ่ตรวนติดอยู่เลยอะ

เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังปิดล้อมเพื่อค้นหา

สามไปดูตอนจับสามคนนี้ค่ะ
คนออกมาตรงเนี้ย อยู่ตรงไหน นั่งลงนั่งลง วันนี้ได้หนึ่งคนแล้วครับ ครับ แอลกอฮอล์ที่บ่อ มาฉีดก่อนเลย ครับผม นั่งเหยียดขามือชูไว้ เหยียดขา ไว้ มีป่ะ ฟอกกี้อะฟอกกี้อะ อ่านั่นแหละพี่พี่ฉีดเลยฉีดเลยนี่ฟอกกี้ผมนี่ ไอ้นมใส่ไหม
ฉีดเลยฉีดเลยฟอกกี้ผม ฉีดให้ทั่วเลย

นี่คือภาพตอนที่จับได้สามคนนะคะ
ทีนี้ค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันอีกที
คืนวันที่สามสิบกรกฎาคม

คือหนีออกมาห้าแต่ภาพนี้มีสี่

แล้วก็ไปเจอรถสายตรวจ

มีสองคนพยายามโบกรถจักรยานยนต์

แต่ด้วยเครื่องแต่งกายด้วยโซ่ตรวนเนี่ยค่ะ

คือเขายังมีมีโซ่ตรวนติด มีโซ่ตรวนติดอยู่ค่ะพยายามจะโบกรถจักรยานยนต์ขอความช่วยเหลือ เขาไปสิคะแล้วเขาก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เขาก็ไปเลย ครับ

อยู่นอกกำแพงเรือนจำสุพรรณบุรีค่ะ

เป็นห้องขังที่เคยใช้คุมขัง

ที่รอวันใกล้จะปล่อยตัวแล้ว
สะดวกต่อการนำนักโทษชั้นดีเหล่านี้

แต่ช่วงนี้ค่ะโควิดสิบเก้าระบาด

ก็คือเป็นนักโทษกลุ่มเสี่ยงที่รอผลตรวจ

นักโทษที่หนีไปตรวจโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในช่วงรอเฝ้าดูอาการ

กลับเข้าไปในเรือนจำ ก็เลยคาดว่าพอนักโทษมารวมตัวกันนะคะ ครับ
อ่า แล้วอยู่นอกกำแพงเรือนจำแล้วอะค่ะ ครับ
คงจะคุยกันวางแผนกันเขาใช้วิธีการเจาะฝ้าเพดานค่ะ โอ้โห
แล้วหนีออกมาแล้วก็เนี่ยเดินไปอย่างนี้ค่ะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดลัดเลาะไปตามริมถนน
แล้วก็ไปเจอสายตรวจก็เลยวิ่งกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางไปป่าละม้อข้างทาง
ครับ เจ้าหน้าที่บอกว่า มีคนไปเจอในอาทิตย์กลิ่นขจร
ไปขอน้ำดื่ม ขอโทรศัพท์ติดต่อคนที่บ้าน อืม
ในพื้นที่ตำบลดอนคามอำเภออูทองนะคะก็เลยระดมกำลังไปตรวจสอบ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองทุ่มห้าสิบหกนาที
นายอาทิตย์คนนี้ไปยืนโบกรถขอความช่วยเหลือ
ริมถนนสามสามสามอู่ทองด่านช้าง ไกลจากเรือนจำสุพรรณบุรีสามสิบกิโล
ครับ สามสิบกิโลไปถึงจุดตรงนั้นได้อย่างไร โอ้โห
เอาเสื้อคลุมหัวเอามือเนี่ยดึงโซ่ตรวนที่ติดอยู่ที่ข้อเท้าขึ้นมา
เหมือนกับไม่อยากให้เห็นโซ่ตรวนอะครับแล้วก็พยายามโบกรถล่าสุดวันนี้ตอนเที่ยงนะคะ
นายสาคอนเหมือนทิพย์อายุสามสิบเก้าปีที่เป็นนักโทษคดียาเสพติด
ผู้ต้องหาที่หลบหนีค่ะ ติดต่อขอเข้ามอบตัว
ครับว่าบอกสาคอนมอบตัวเธอยังไงก็หนีไม่พ้น
ก็เลยติดต่อขอมอบตัว ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จากเรือนจำสุพรรณบุรี
ก็เลยไปรับตัวที่บ้านของนายสาคอน อื้อหือ
เจ้าหน้าที่เรือนจำพานายสาคอนกลับไปเรือนจำสุพรรณบุรีตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะแบบนี้ถึงจะส่งกลับเข้าไปในเรือนจำ ผลตรวจออกมาเป็นลบ
ก็สอบปากคำกันทีนี้ เขาบอกว่าก่อนมอบตัวเนี่ยนะ
เสพยาบ้าไปสี่เมตรหนีออกมาแล้วไปเสพยาบ้าก่อนจะมอบตัว
ไม่แต่ตอนนั้นอ๋อหนีออกมาแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าก่อนจะมอบตัวเขาเสพยาบ้าสี่เมตร อ๋อก่อนจะมอบตัว
นึกว่าเสพตั้งแต่ตอนอยู่ในคุก ไม่ไม่ก่อนจะมอบตัวเสพยาก่อน

ก่อนจะโดนจับกลับเข้าไปในเรือนจำ ก่อนนี้ นายอาทิตย์ ที่อีก อืม
ที่ยังหลบหนีอยู่อีกคนอะเป็นคนวางแผน อ่า
คือโยนว่านายอาทิตย์วางแผนนะครับบอกว่าถ้าหนีออกมาได้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะพาไปบ้านญาติแถวตำบลโคโคเท่าแล้วก็เอารถญาติไปส่งทุกคนเลย
เออบอกนายอาทิตย์คนนี้วางแผนว่าหนีด้วยกันนะช่วย
ขี่รถจักรยานยนต์มารับกลับบ้านค่ะ
โอ้โหแฟนก็โอ้โหพาผู้ต้องหาแหกคุกหลบหนีอย่างเงี้ยเนาะ
ตัวนายสาคอนบอกว่าผมก็ไม่กล้ากลับเข้าบ้านนะ
ก็หลบอยู่ตามทุ่งนาให้แฟนซื้อของใช้มาให้
จนมีผู้ใหญ่ในพื้นที่ไปคุยกับแฟนแล้วก็มาเกลี้ยกล่อมว่ามอบตัวเถอะ
นายสาคอนบอกว่าเอาจริงที่ผมหนีมาเนี่ย
แฟนมารับแล้วพากลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยในใจผมก็คิดจะมอบตัวอยู่ตลอดแหละ
แต่ที่หนีมาอยากกลับบ้านมาก่อนสักแป๊บนึงก็ยังดี
คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกกลัวกลับเข้าไปข้างใน
แล้วจะไปติดโควิดสิบเก้าเลยขอหนีออกมาก่อน
มาเจอลูกเจอครอบครัวเฮือกสุดท้ายก่อนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ผมก็ค่อยคลานตามน้ำออกมา บอกย้อนออกมาทาง ตรงนั้นมันเป็นทางทางลงสะพานกันทดนะ
ผมก็พุ่งเดินออกมามาเจอหัวหน้าตำรวจอายุสี่ห้าคน
ผมก็เลยหลบกลับเข้าไปใหม่หลบกลับเข้าไปก็ไปเจอ
ฝั่งนี้มีคนเดินมา แสดงมีคนไปก่อนผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็เลยตามไป
ไม่เห็นใครเลยผมก็มุ่งหน้าไป
ทางนู้นแหละอ่า บางประมา ไปไงเดินไป

ยกเครื่องช่วยแก แต่
น้ำพอดีครับ

โทรศัพท์ตำรวจหายในยู

ข้อมูลแบบวนไปวนมา

ยังเมายาอยู่ค่ะ

เบื้องต้นก็ส่งกลับเข้า

ยังไงรอให้หมดฤทธิ์ยา

สอบสวนกันใหม่อีกรอบหนึ่ง

ทีนี้เหลืออีกหนึ่งคนใช่ไหมคะนายอาทิตย์กลิ่นขจรผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อญาติกดดันให้มอบตัว
เพราะหนียังไงก็หนีไม่พ้น
ยืนยันว่าถ้ายอมกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
จะได้รับความเป็นธรรมและปลอดภัยแน่กลับมาเถอะ
ตำรวจบอกว่ามอบตัวเถอะสาเหตุที่แหกคุก
อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ต้องหาแรกเข้าจะต้องกักตัวยี่สิบเอ็ดวัน
ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดวันนี้ก็ติดต่อใครไม่ได้
ญาติพี่น้องอะไรก็ติดต่อไม่ได้ก็ความเป็นอยู่ไม่คุ้นเคย
คงเครียดกดดันแล้วก็เนี่ยช่วยกันห้าคนหนีออกมา
แต่แหกคุกออกมาอย่างนี้เนี่ยนะ คุณถูกจับจนได้นะแล้วคุณก็จะ
แล้วโดนเพิ่มโทษไปอีกไงคะ
ไม่ได้รับ การลดท่งลดโทษอะไรพวกนี้เสียสิทธิ์หมดเลยนะครับ

จริงไม่เคยมีนักโทษที่แบบแหกคุกแล้วไม่โดนจับได้นะ
แต่ละข่าวที่เราเล่าไปเห็นไหมสุดท้ายก็เจอตัวอยู่ดีโดนจับอยู่ดี
นี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่ไปนะครับเนี่ยฮะ
ตามคดีนี้มาให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเหลืออีกหนึ่งคนนะครับที่ยังหนีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
นายอาทิตย์กลิ่นขจรบ้านอยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้เราไปที่บ้านเนี่ยได้เจอกับแม่ของนายอาทิตย์นะ
แม่บอกลูกชายเพิ่งถูกจับเข้ารับโทษที่เรือนจำสุพรรณบุรีได้แค่ยี่สิบกว่าวัน
ก็มาก่อเหตุแบบนี้ตกใจมากไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะกล้าทำขนาดนี้ตอนนี้เครียดมากนะครับ
แม่นายอาทิตย์บอกว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมลูกชายเนี่ยไปขอยืมโทรศัพท์ของชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็โทรมาหาแม่แล้วก็เมียด้วยนะลูกชายก็บอกแม่แม่เนี่ยแล้วโทรศัพท์เงียบไปเลย
เชื่อว่าลูกเนี่ยน่าจะพยายามติดต่อนะแต่ว่าตั้งแต่นั้นเนี่ยไม่ได้รับการติดต่อเลย
ส่วนลูกสะพ้ายเนี่ยซึ่งมีลูกด้วยนะมีหลานอายุหนึ่งขวบเนี่ยนายอาทิตย์เนี่ยมีลูกอายุหนึ่งขวบนะครับ
ลูกสะพ้ายเนี่ยแม่นายอาทิตย์บอกหายออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะฮะไม่ได้บอกว่าจะไปไหนด้วยนะครับ
แม่น่ะกุ้มใจ กินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้ แม่อยากให้มันกลับมามอบตัวถ้ามันกลัวโทรมาห้าแม่ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวแม่ไปรับกลับเองตอนนี้บอกได้เลยว่า เชื่อใจเจ้าหน้าที่ไหมแม่ไม่เชื่อ แม่กลัว แล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ เขาทำอะไรแม่ไม่ติดใจใช่ไหม พูดออกมาได้ยังไงเจ้าหน้าที่
พูดออกมาได้ไง คือแม่ แม่ไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่เลยตอนนี้บอกได้เลย ไม่ ถ้า คือตอนนี้แม่ต้องไว้ใจเจ้าหน้าที่แหละเพราะว่าลูกชายแม่เนี่ยแหกคุกเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับทีนี้ที่นายอาทิตย์ก็ไปยืมโทรศัพท์ชาวบ้านมาเนี่ยแม่บอกเป็นชาวบ้านพื้นที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตามไปแล้วก็ไปเจอจนได้นะครับคุณป้า ค่ะ
อายุห้าสิบหกปีนะครับป้าจันทิพย์นะบอกว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดนั่งกินข้าวอยู่ที่ครัวหลังบ้าน ได้ยินเสียงผู้ชายมาตะโกนขอน้ำกินก็เลยไปดูว่าเอ๊ะใครมาจากไหนอะไรยังไงนะผู้ชายคนนี้บอกมากับเพื่อนแต่เพื่อนทิ้ง ตอนนั้นไม่ได้เอะใจก็เลยเอาน้ำให้ขวดหนึ่งแต่ยังแปลกใจที่เห็นผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อไม่สวมรองเท้าใส่กางเกงตัวเดียว แล้วเขาก็ขอยืมโทรศัพท์มือถือบอกจะโทรหาแม่ ก็เลยเปิดให้แบบคุยแบบเปิดลำโพงกลัวจะเป็นขโมยเดี๋ยว

โทษสองรายก็รับสารภาพว่าหลังก่อเหตุก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ตามตัวไม่มีโซ่แล้วนะคะไม่มีกุญแจมือ
ก็ใส่กางเกงตัวเดียวไม่ใส่รองเท้าก็ควบคุมตัวทั้งหมดไปเรือนจำสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังปูพรมค้นหาในป่าโพรงย่าสวนของชาวบ้าน
รัศมีสองถึงสี่กิโลเนี่ยค่ะจากเรือนจำสุพรรณบุรี
ตั้งแต่สองทุ่มสามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงเช้าหนึ่งสิงหาคม
เจ็ดโมงเช้าอะค่ะก็หากันตลอดพอไม่เจอก็ยุติ
ชั่วคราวแล้วก็เร่งตามหากันต่อกู้ภัยเอ่ยปากแบบนี้ค่ะ
ไม่เคยเจอค่ะไม่เคยค้นหานักโทษแหกคุก
หลายคนขนาดนี้มาก่อนค่ะ กู้ภัยเอ่ยปากว่าตกใจนะ
งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบความปลอดภัยและความเข้มงวด
ในการดูแลผู้ต้องหาในเรือนจำ ตอนแรกเลยก็อยู่กันสามคน
แล้วคราวนี้กระโดดเข้าดงไปคนหนึ่งแล้วก็เหลือสองคนบนถนน
ก็ไม่มีท่าทีหนีอะไรก็คือยอมให้จับ

ก็มีวิ่งหนีไปได้คนหนึ่งแล้วก็เราชาร์จทันไว้สองคน

ที่จับได้ใส่กางเกงขาสั้นถอดเสื้อ
ไม่มีครับผมไม่เคยมีมานานนะครับสุพรรณ
ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ ครับผม ยังเหลืออีกคนนึง เหลืออีกคนนึงนะคะ คุณผู้ชมคะ